หลังนี้มีสี่ชีวิตดีกว่าสี่ชีวิตแล้วลุงชันเป็นเจ้าของบ้าน
กลับมาเจอสภาพนี้โอ้โหใจคอไม่ดีเลยฮะ
ระวังสายไฟนะครับ สงสารเตอร์

เรียกรถแล้วเรียกรถแล้วเรียกรถแล้วพี่
สงสารเจ้าของนะคะ พี่พี่

ดูดูพี่ไปอยู่ในร่มก่อนพี่อยู่ในร่มก่อน
เข้าร่มก่อน ลุงชัน
ลุงชาญไปไปอยู่ฟาร่มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาพี่พี่เดี๋ยวมันชีวิตเรายังอยู่นะคะ

ได้ยินเสียงร้องของลุงชันไหมคุณผู้ชมฮะ
เสียงร้องของคนที่รู้สึกว่ามันหมดแล้วอะ ซุดลงไปเลยครับ ใช่
คนต้องมาปลอบกันฮะ ลุงชันแกช็อกเลยลุงชันบุญงามเจ้าของบ้านครับ
เห็นบ้านแล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านที่ตัวเอง
เก็บสะสมสร้างมาทั้งชีวิตไปหมดเลยไปหมดเลย
พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตฮะ แม้ว่าคนที่ไปปลอบจะบอกว่าชีวิตเรายังอยู่
ชีวิตเรายังอยู่ แต่นั่นคือสิ่งที่ลุงชันใช้ทั้งชีวิตเนี่ยสร้างมาครับ
เขาบอกหมดตัวแล้วหมดตัวแล้วเหตุเกิดช่วงสายเมื่อวานนี้ครับ
บ้านเลขที่สองสองสองหมู่ห้าที่จังหวัดสุรินทร์ลุงชันแกอยู่กับเมียแล้วก็ลูกสาวนะ
สามชีวิตนั้นปลอดภัย พอไฟดับไปแล้วไปตรวจสอบทรัพย์สินในบ้านถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลยครับ
ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่าสี่ชีวิตคือมีหมาด้วยครับ เจ้าโอเลี้ยง เป็นหมาพันธุ์ไทยเพศผู้ตายในกองไฟเลยฮะเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อ
ดูดิ เออ ลูกสาวลุงชันชื่อคุณสุนิพาที่อยู่ในบ้านตอนเกิดเพลิงไหม้ด้วยนะเล่าให้ฟังว่า
เธอนอนอยู่ชั้นล่างอยู่หน้าทีวีตอนนอนอยู่ได้กลิ่นไฟไหม้มาก่อนเลย
ว่าข้างบ้านเผาขยะกันสักพักได้ยินเสียงเหมือนปั๊บปั๊บปั๊บ
เหมือนไฟปะทุขึ้นมา ลุกขึ้นไปดูบนชั้นสองครับ
เห็นไฟไหม้ลามอย่างรวดเร็วเลยเธอก็รีบวิ่งออกมาเรียกชาวบ้าน
ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยดับไฟหน่อย
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีไฟไหม้ค่ะเหมือนได้ยินเสียง
เสียงระเบิดหรือเสียงอะไร เสียงระเบิดแบบแป๊ะๆอย่างเงี้ยค่ะก็นึกว่าแบบข้างบ้านเผาขยะอะไร
ก็เลยไม่ได้เอกใจ ได้กลิ่น

ส่วนเจ้าหมาที่ตายไปเนี่ย
คุณผู้ชมเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยเป็นหมาที่

ห่วงมากเลยนะ เป็นห่วงแล้วก็ คือเป็นหมาที่รักบ้านด้วย ครับ อืม
คิดว่าเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยน่าจะเข้าใจว่า คุณสุนิสาติดอยู่ในบ้าน
แล้วมันวิ่งพรวดจะเข้าไป ช่วยมั้ง เออห่วงเจ้านาย รักเจ้านายอะ
พอเข้าไปแล้วออกมาเองไม่ได้ครับสำลักควัน แล้วก็ไฟคลอกไปด้วย
แต่ต้นเพลิงเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ